คุณผู้ชมคนไหนที่โสดอยู่แต่ลอยกระทงนี้
อยากจะสมหวังจะพาไปลอย

ที่วัดสมหวังวนามรามที่จังหวัดสุราธานี

คือเขามีการจัดงานลอยกระทงสมหวังขึ้นมา
คือชื่อมันชื่อมันมีความเป็นสิริมงคล
คุณคุณดูเขาทำอุโมงสิเออไปคนเดียวกระทงอาจจะหลงทางแล้วไปชนกับอีกคนนึงก็ได้
อ๋อเหรออันนี้คือเป็นสถานที่ลอยกระทงสำหรับคนโสดอย่างนี้เหรอคะ?

เขาถูกประดับประดาษด้วยดอกเขาเรียกว่าดวงไฟหลายพันดวง
เป็นส่วนหนึ่งของการประดับไฟสวยงามภายในวัดสมหวังวนารามนะฮะ
อุโมงสมหวังเนี่ยเขามีใบโพเงินโพทอง

ไปร่วมงานก็เอาเงินเอาธนบัตรไปติดไปผูกเอาไว้
เป็นการร่วมทำบุญพร้อมทั้งก็ถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
กว่าห้าหมื่นดวงทั้งไฟประดับที่โบสถ์ประดับที่ลานวัด
แล้วก็ตามถนนก็สวยงามคนก็ไปถ่ายภาพกันได้
ความสวยงามของแสงไฟส่วนหนึ่ง
ทางวัดใช้พลังงานโซลาเซลล์เป็นการประหยัดค่าไฟ

จากนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้ชาวบ้านไปร่วมกัน
ทำบุญลงศพรวมไปถึงทำบุญองค์พระพิคเนธ
มหาเทพผู้ทรงภูมิปัญญา
งานนี้จะมีไปจนถึง๒๒พฤศจิกายนนี้
เขาบอกว่าชื่อคือวัดสมหวัง

ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องของโชคลาภต่างนานา
ก็ไปที่นี่กันได้สุราธานีนะคะ
อีกที่หนึ่งอยากชวนไปมากจริงเลยก็คือที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เป็นงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ
จัดที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ

เพราะว่าการแสดงเขาอลังการมากนะคุณ
นักท่องเที่ยวหลายคนเลยไปชมการแสดงต่าง

การแสดงประกอบแสงเสียงความรุ่งเรืองของนครสุโขทัยที่หน้าวัดมหาธาตุ

ที่เขาจะมาร่วมถ่ายทอดประวัติความเป็นมาของเมืองสุโขทัย
ใครไปดูเนี่ยโอ้โหประทับใจทุกคนเนี่ยคุณ

ที่สำคัญยังมีการแสดงชนช้าง
มีการลอยกระทงของบรรดานางนพมาศในอดีตด้วย
แล้วก็มีการจุดพลุไฟสว่างสวัยสวยงาม
ใช้คำว่ายิ่งใหญ่ตระกาลตาจริง
สายประเพณีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมาที่นี่

โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามน่ารักน่ารักมากนะครับอ่าไปอีสานครับ
ไปที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
คนงานในโรงงานผลิตกรวยไอศครีมต่างก็ช่วยกัน

โดยกรวยไอศครีมบางส่วนถูกนำไปประดิษฐ์เป็นกระทงสีสันสดใส
คือมันกินได้มันก็กลายเป็นอาหารปลาไปด้วยนะครับในช่วงของเทศกาลลอยกระทง
นายประเสริฐมูลเทพเจ้าของโรงงานก็บอกว่า
เทศกาลลอยกระทงในปีนี้เนี่ยมีลูกค้าสั่งกรวยไอศครีมหลากสีจำนวนกว่า

เพื่อนำไปประดิษฐ์เป็นกระทง
แล้วทางโรงงานเองก็ทำกระทงกรวยไอศครีมส่งขายเองด้วย

ราคาก็ส่งอยู่ที่ใบละนี่ดูดิ
เออเป็นชุดแบบเกาหลีญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะ
คุณวันก่อนที่ฉันเจอกระทงขนมปังแล้วมีตุ๊กตาบาร์บี้อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยแล้วมันจะละลายยังไงอะมันจะยังไง มันจะอยู่ที่ไหนอะ อยู่ใน น้ำมาดิ ไม่ละลาย มันก็จะลอยอยู่ในน้ำ
นี่เขาขายอยู่สี่สิบบาท น่ารักดี โอ้ยตายแล้วน่ารัก
ส่วนกระทงรูปหัวใจรูปเรือก็ห้าสิบหกสิบบาท

ใบแต่เป็นห่วงนะคุณถ้ามันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แล้วแล้วถ้าเกิดมันละลายแล้วมันก็จะลอยน้ำ
ก็จะกลายเป็นศพลอยน้ำเลยค่ะหลังจากลอยกระทง
เอาใช้วัสดุธรรมชาติดีกว่าเนอะยังไงก็ย่อยสลายได้ง่ายนะฮะ